ไปดูเหตุอาทยากรรมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีกันบ้างนะคะ
เหตุการณ์นี้หวาดเสียวจริงค่ะ
เป็นกรณีที่ชายวัยรุ่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช้มีดสปาต้าไล่ฟันสองสามีภรรยาที่กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์
แต่ว่าพลาดเป้ามีดไปถูกลูกสาววัยสี่ขวบที่โดยสารมาด้วย
ทำให้เด็กนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แต่ว่าล่าสุดตำรวจสามารถจับตัวชายคนดังกล่าวได้แล้วนะคะ
จริงแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าล่าสุดวันนี้ค่ะสองสามีภรรยานั่นก็คือนายธินกรเทศนอก
อายุ ยี่สิบสอง ปี แล้วก็นางสาวอรสาสุตรีขันอายุ ยี่สิบ ปี
เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีว่า
ลูกสาววัยสี่ขวบถูกเยาวชนชายอายุสิบเก้าปี
ชาวบ้านหนองหล่อตำบลเชียงยืน
ใช้มีดสปาต้าฟันที่ใบหน้าด้านซ้ายเป็นแผลชะกัน
ส่วนสาเหตุนะคะนายธินกรให้การกับตำรวจว่า
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ก็คือวันก่อนเกิดเหตุ
น้องชายมีเรื่องทะเลาวิวาสกับเยาวชนชายคนดังกล่าว

ซึ่งเคยต้องโทษจำคุกข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เพิ่งพ้นโทษมานะคะ
จึงไปสอบถามเรื่องราวแล้วก็ปรับความเข้าใจ
เพื่อให้ยุติเรื่องบาดหมางกัน
ทุกอย่างก็เหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดี
แต่ว่าต่อมาช่วงเย็นวันเกิดเหตุ
ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมค่ะ
ขณะที่นายธินกรขับขี่รถจักรยานยนต์พร้อมลูกสาว
และภรรยาไปหาญาติที่บ้านน้องหลอด
ซึ่งผ่านบริเวณหน้าบ้านของผู้ก่อเหตุ
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุใช้มีดสปาต้าสองเล่ม

ฟันครั้งแรกมีดไปถูกบริเวณหัวไหล่ของนายธินกร
แต่ว่าไม่เข้าเพราะว่านายธินกรใส่เสื้อหลายชั้น
ฟันครั้งที่สองค่ะนายธินกรหลบได้ทัน
แต่ว่าพลาดเป้าค่ะไปถูกใบหน้าของลูกสาววัยสี่ขวบ
โดยสารมาด้วยเป็นบาดแผลชะกัน
ยาวตั้งแต่บริเวณโหนกแก้มถึงใบหู
หลังเกิดเหตุนะคะผู้ก่อเหตุก็ขับขี่รถจักรยานยนต์

วันนี้สองสามีภรรยาเขาก็เลยเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจ
ให้ติดตามจับกลุ่มเยาวชนชาย
คนดังกล่าวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ